วันนี้มาดูเหตุนี้กันก่อนนะครับ
เป็นอุบัติเหตุที่เกิดจากนี่ฮะแมววิ่งตัดหน้ารถ

ใช่ครับเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่นครนายก
แมวตัวหนึ่งวิ่งตัดหน้ารถจักรยานยนต์
ทำให้รถจักรยานยนต์นั้นเสียหลัก
จากนั้นรถจักรยานยนต์ไปพุ่งชนรั้วของชาวบ้าน
ทั้งคนขี่และคนซ้อนได้รับบาดเจ็บหนักเลยนะครับ
คุณผู้ชมฮะไปดูคลิปเหตุการณ์กันนะครับ

แมวตัวเล็กที่เราวงกลมให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับ
ตัดหน้ารถจักรยานยนต์คันหนึ่งนะฮะ
กล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้
เพราะแมววิ่งข้ามถนนตัดหน้าอย่างกระชั้นชิด
ทำให้รถจักรยานยนต์เสียหลักถลายไปไกลกว่าสิบเมตร
และท้ายที่สุดครับรถจักรยานยนต์คันนั้นนะฮะไปอัดรั้วบ้านของชาวบ้าน
งานนี้มีผู้ได้รับบาดเจ็บสองราย
หนึ่งในนั้นบาดเจ็บหนักครับหมดสติ
ส่วนแมวแน่นอนมันก็ถูกรถชนรถเหยียบเนี่ยนะฮะ

โดยเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ประมาณสักสามทุ่มครึ่ง
แถวโรงเรียนวัดโคกสว่าง
ที่ตำบลนาหินลาดอำเภอเมืองนครนายกนะครับ
ที่เกิดเหตุเจ้าหน้าที่ไปพบผู้ได้รับบาดเจ็บสองราย
เป็นชายนะฮะหมดสติไปหนึ่งราย
ทีมกู้ภัยรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับทั้งคู่เลยนะฮะ
ชนอัดติดกำแพงของบ้านชาวบ้านเขา
ทราบจากคนเจ็บที่ยังพอให้การได้นะครับ
บอกว่าเขาทั้งสองคนกลับจากทำงาน

แว๊บวิ่งตัดหน้ารถตัวเล็กนิดเดียวเองนะฮะ
เขาเห็นแบบนั้นเขาพยายามหักหลบฮะ
จนทำให้รถของเขาเสียหลักนะครับ
ก่อนจะหักหลบนะคุณชนแมวก่อน

เขาเสียหลักเข้าซ้ายเลยเนี่ย
พอเข้าซ้ายไปอัดกำแพง

นี่ครับคุณผู้ชมอาจจะมองว่าเป็นเหตุเล็ก
แต่ว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้มีการบาดเจ็บด้วย
ใช่ค่ะต้องระมัดระวังกันด้วยนะคะครับ